ออกมาแล้วนะคะสำหรับคดีอีกหนึ่งคดีที่เรียกว่าเป็น
มหากราบเหมือนกันกรณีครูจอมทรัพย์
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ครูจอมทรัพย์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในการขับรถชนคนตาย
ปีห้าสี่โดนสั่งจำคุกไป จำคุกไปได้ประมาณปีหนึ่ง
ก็ได้อภัยโทษออกมาแล้วก็มีการออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้รื้อคดี

แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะกลายเป็นว่า
ตอนนี้ครูจอมทรัพย์เนี่ยเป็นจำเลยในคดีปั้นพยานหลักฐานเท็จ
นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรวัย ห้าสิบเจ็ด ปี อดีตข้าราชการครู
โดยคดีที่โดนตอนนั้นเนี่ยก็คือโดนแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ร่วมกันแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จแล้วก็ซ่องโจรด้วย
เพราะว่าถ้าจำกันได้ตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
ฝั่งแบบสนับสนุนครูจอมทรัพย์บริจาคเงินกันเยอะแยะเลย

แล้วครูจอมทรัพย์เองก็ไปร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรมให้รื้อฟื้นคดีขับรถชนคนตาย
เมื่อปีห้าสี่ด้วยที่อำเภอเรนูนคร
แต่หลังจากมีการไต่สวนสอบสวนทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าพยานปากสำคัญก็ไม่มาให้การ
แล้วก็ไปจับผิดได้อีกว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นการแจ้งความเท็จ

ใช่ก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีไปเลยนะคะ
สารมีคำพิพากษาแล้วค่ะว่านางจอมทรัพย์มีความผิดจริง
สั่งจำคุกแปดปีไม่รอลงอาญาเลยนะคะ
รวมถึงผู้ร่วมขบวนการอีกสี่คน
นายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋องเพื่อนสนิท
คนนี้นี่เป็นตัวการสำคัญเหมือนกัน
เพราะเป็นหัวหน้าทีมในการจ้างพยานเท็จ
โดนคุกเจ็ดปีเก้าเดือนค่ะ
นางทัศนีหานพยักษ์พยานนะคะ

นางทองเรศวงศรีชาพยานปากสำคัญที่ออกมายืนยันเป็นมั่นเป็น